คุณผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น
พระองค์ทรงเป็นเลิศในทุกด้านนะครับ ทรงเป็นปราชญ์หลากหลายแขนง
และหนึ่งในนั้นก็คือพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของนักการสื่อสาร
โดยเฉพาะบรรดาคนในแวดวงสื่อสารมวลชน
สามารถที่จะเรียนรู้และตามรอยพระยุคลบาทของพระองค์ได้
ในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ เมื่อครั้งพระบาท
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับในประเทศไทยเป็นการถาวร ที่พระราชวังดุสิตเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กรมประชาสัมพันธ์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องส่งวิทยุกำลังส่ง หนึ่งร้อย วัตต์ พระองค์จึงทรงตั้งสถานีวิทยุอส ซึ่งย่อมาจากชื่อพระที่นั่งอัมพรสถาน
สถานที่ตั้งของสถานี โดยมีพระราชประสงค์เพื่อเป็นช่องทางให้ประสบกนิกรได้ติดต่อกับพระองค์ได้ง่ายขึ้น
พระองค์ทรงใช้สถานีวิทยุอศเพื่อเป็นสื่อในการเผยแพร่ข่าวสาร
เป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับปวงประชาราษฎร์ในทั่วทุกถิ่นที่
โดยในช่วงแรกทรงจัดรายการเพลงและทรงเลือกแผ่นเสียงด้วยพระองค์เอง
พร้อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้มีการขอเพลง
รวมถึงทรงดนตรีร่วมกับวงอสวันศุกร์
เพื่อสร้างความสุขความคื้นเครง

ในยุคที่โทรทัศน์ยังไม่มีบทบาทมากนัก

ในยุคแรกเนี่ยก็คือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นทรงใช้ ทรงใช้ดนตรีเนี่ย
รวมรวมทั้งวงลายครามด้วยนะครับ
เป็นเครื่องมือที่พระองค์ท่านใช้สื่อสารกับประชาชน

ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับ กับ ประชาชน
สถานีวิทยุอสไม่เพียงแต่จะทำหน้าที่
เป็นสถานีวิทยุเพื่อความบันเทิง
และเผยแพร่ความรู้ข่าวสารเท่านั้น
แต่ในยามบ้านเมืองเกิดภาวะวิกฤต
เช่นเหตุการณ์วัตภัยที่แหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพัน
หลวงราชการที่เก้ายังมีรับสั่งให้ใช้สถานีวิทยุอศ.
เป็นสื่อกลางช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จนเป็นที่มาของการทรงก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์

นอกจากนี้พระองค์ยังมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการสื่อสารมวลชน
ทรงใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ
โดยไม่ทรงลงพระปรมาพิไทยในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

นำความปราบปลื้มใจต่อนักสื่อสารมวลชนเป็นล้นพ้น
ทั้งยังได้พระราชทานคำสอนหลักยึดให้กับสื่อมวลชน
ให้ทำหน้าที่อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ
พระองค์ท่านไม่ลงพระบรมฤทัย
คือพระมหากรุณาธิคุณอันนี้ก็เป็นที่ซาบซึ้งใจ
ของบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายเพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้าหากยังมีกฎหมายนี้อยู่
สื่อมวลชนก็ไม่กล้าที่จะเปิดโปง เรื่องอะไรต่ออะไร
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่เรื่องรัฐบาลทำอะไรไม่ดี

นี่แหละครับก็เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ท่าน
ที่ทรงมีพระเมตตากับสื่อมวลชน
เพราะว่าเราเชื่อว่าพระองค์ท่านนั้น
เข้าใจในงานของสื่อมวลชนเป็นอย่างดีเลย
เป็นต้นแบบในเรื่องของการ ใช้ สิทธิเสรีภาพ
ต้องควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ

โดยไม่คำนึงถึงเสรีภาพของคนอื่นไม่ได้

ว่าโดยวิชาชีพของสื่อมวลชน
นอกจากพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
พระองค์ยังเป็นขวัญและกำลังใจ
ให้กับผู้ประกอบวิชาชีพสื่อสารมวลชน
ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาเลิก
อาคารสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ซึ่งกลายเป็นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
แห่งประเทศไทยในเวลาต่อมา